แฟนจ้ามาแล้วไหว
เบิร์ตแบบครั้งที่สิบเอ็ดครั้งที่แล้วมันไม่พอค่ะ

พี่จินนะคะแฟนจ๋ายุคก่อนเลยนะคะ

ว่าคอนเสิร์ตรอบนี้ปั๊วแน่นอน

รวมไปถึงสัมภาษณ์ที่คอนเฟิร์มว่า ยี่สิบสาม ยี่สิบ

เลือกตั้งก็ไปเลือกตั้งเสร็จไว้ดูพี่เบิร์ตได้

ไปดูภาพซ้อมนะคะจัดเต็มจัดหนัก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

คิดเอง ใช่สรุปไม่ได้เป็นนะคะ ไม่ต้องตกใจน้อง เต่างอยของเรายังแข็ง สดใสร่าเริงเหมือนเดิม
มีซิงเกิ้ลใหม่ด้วยนะชื่อเพลงกระเทยห้าวเราไปฟังดูทำนองคล้ายเต่างอยแหละนะคะ
รักตามสไตล์พี่จินนะคะก็สาวของพี่เบิร์ตสวยแซ่บทุกคน
อย่างที่แต้วบอกปีนี้ไฟท่วมนะคะไม่ใช่แค่ไฟลุกก็ไปดูกันได้แล้วกันนะคะ